ส่วนที่บ้านเรานะครับวันนี้มีอุบัติเหตุ
เรือบรรทุกสินค้าชนต่อหม้อสะพานขาด
ในอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ

ใช้ข้ามฝากระหว่างพื้นที่ไปยังตัวเมืองนะครับ

เรื่องการเดินทางที่ต้องมีระยะทางไกลมากขึ้นนะครับ
ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ สะพานลงน้ำไปแล้วเขาว่าอ้าว ไม่ใช่ไม่ใช่หม้อแปลงระเบิดเหรอ
ไม่ใช่หรอก อุ้ยดังตูมเลยดังสนั่นเลยอะ หลวงตาไพบูลย์พระวัดไทยวาสอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมยังคงจดจำภาพเหตุการณ์ได้อย่างแม่นยำ
ขณะที่เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ชนกับต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำ
ท่าจีนเข้าอย่างจังจนสะพานซุดพังเสียหาย
ระหว่างนั้นหลวงตาเตรียมนำเรือออกไปบินทบาทในช่วงเช้ามืด
ตอนที่มันชนทีแรกมันยังไม่หลุดหรอก
ทีนี้พอมันชนทีแรกไอ้ลำแรกที่มันชนมันก็หยุดใช่ไหม
สองลำนั้นมันมากระแทกอีกทีนึงไง
มันมากระแทกความน้ำหนักที่มันกระแทก
มันก็เป็นเท่ากับสามลำทวงเยอะป่ะ
มันก็เลยโค้นลงมาเลยใจหายสิ
ทีนี้มันเกิดกระทบหลายอย่าง
ทั้งสัญจรจะไปข้ามไปนู่นไปนี่ก็ไปไม่ได้
และยังติด ไม่กี่วันก็จะงานประจำปีแล้ว
นายสุเมฆทัพพันดีนายท้ายเรือลำก่อเหตุเล่าว่า
ขณะขับเรือผ่านบริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน
หลังกลับจากการขนส่งสินค้าที่โรงงานน้ำมันพืช

คนขับเรือไม่สามารถควบคุมทิศทางเรือได้
ทำให้พุ่งชนต่อหม้อสะพาน
จนทำให้ช่วงกลางของสะพานขาดเสียหาย
ระยะความยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตร
จากเดิมที่สะพานแห่งนี้มีความยาวเกือบ สี่ร้อย เมตร
จากการตรวจสอบเรือบรรทุกสินค้าดังกล่าว

ซึ่งบริษัทได้จ้างเหมาบรรทุกถั่วเหลือง
จากจังหวัดชนบุรีเข้ามาที่บริษัทน้ำมันพืชไทย
โดยเรือทุกลำได้ทำประกันอุบัติเหตุ
เบื้องต้นบริษัทน้ำมันพืชไทยเข้ามาเจรจา
พร้อมรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมด
โดยจะซ่อมแซมสะพานให้สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ความเสียหายครั้งนี้ทางบริษัทน้ำมันพืชไทย
แก้ปัญหาโดยการนำเรือมาให้บริการรับส่งประชาชน
ข้ามแม่น้ำท่าจีนตลอดทั้งวัน
พร้อมกับนำรถสองคันมาให้บริการรับส่งข้ามฝั่ง
จนกว่าจะมีการซ่อมสะพานแล้วเสร็จ
แม้ว่าขนาดนี้บริษัทเรือบรรทุกสินค้าต้นเหตุ
ที่ทำให้สะพานขาดจะออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการเร่งซ่อมสะพานในจุดที่ชำรุดให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
แต่สิ่งที่ชาวบ้านทั้งสองฝั่งและสองตำบลกังวล
นั่นก็คือเรื่องของระยะเวลาการซ่อมสะพานที่นานถึงแปดเดือนหรือว่าเกือบหนึ่งปีค่ะ
ทำให้ชาวบ้านนั้นไม่สามารถใช้เส้นทางนี้ได้
จะต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทน
หลังสะพานชำรุดชาวบ้านที่เคยสัญจรอาจต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นแทน
นั่นคืออ้อมไปยังทางหลวงชนบทนครปฐมสามหนึ่ง
เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร
หรืออีกเส้นทางคือออกทางศาลายานครชัยศรีไปทางอำเภอนครชัยศรีระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
แต่หากขับมาฝั่งตรงข้ามระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร
สำหรับสะพานหลวงพ่อย้อยอนุสรณ์แห่งนี้สร้างเมื่อปี สองพัน
ด้วยเงินจิตศรัทธาของชาวบ้านและวัดรวมกว่า สิบสี่จุดแปด ล้านบาท
โดยช่วงทางขึ้นและทางลงสะพานค่อนข้างแคบรถวิ่งสวนกันไม่ได้
ช่วงกลางจึงเปิดกว้างเพื่อให้รถวิ่งสวนกันได้
ถือเป็นเส้นทางสัญจรหลักๆของชาวบ้านในพื้นที่สองตำบล คือตำบลไทยวาสและตำบลขุนแก้ว
ในการที่จะข้ามไปข้ามมาประกอบอาชีพ
การสูญเสียสะพานครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านต่างตั้งตารอคอยอีกนานถึงแปดเดือนหรือหนึ่งปี
กว่าจะได้สะพานเก่ากลับคืนมา นันทพร ธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน